ไปดูเหตุการณ์ที่บุรีรำนะครับท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหระทึกยังกันในหนัง
ประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงยิงปะทะกับคนร้าย
นานห้านาทีได้ แต่ทีเนี้ยชาวบ้านบอกว่า ค่ะ
มันมีเรื่องเหลือเชื่อคือเห็นว่าคนร้ายเนี่ย
ถูกเจ้าหน้าที่ยิงเข้าไป ลักษณะกระสุนเนี่ยมันเข้าลำตัวไปตั้งหลายนัดนะ
แต่ไม่เข้าเลยเหมือนกับมีของขลังแต่กระสุนเนี่ยมันเข้าคือเข้าแบบช่วงขาแล้ว
ค่ะ เข้าขาเนี่ยไปสองนัดนะก่อนจะจับตัวได้นะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ มีภาพจากกล้องวงจรปิด นี่ครับ
คือจังหวะนี้จะเห็นว่ารถของเจ้าหน้าที่เนี่ยขับประกบไปกับรถจักรยานยนต์ของคนร้าย
นะฮะตีคู่กันไปเป็นบุคคลต้องสงสัย นะครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็พยายามไล่ประกบนะฮะคงจะให้หยุดจอดนั่นแหละ
แต่สุดท้ายเนี่ยมันมีเสียงปืนดังขึ้นประมาณห้าหกนัด
ลักษณะยิงปะทะกัน จนรถคนร้ายล้มลงแล้วก็วิ่งหนีด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ วิ่งเข้าไปชาร์จ วิ่งเข้าไปชาร์จ นะฮะ
ในที่สุดเนี่ย จับตัวได้
คือนายพีรพงศ์นะครับหรือว่านายสุลินสมอ่า
หรือว่าในบังนายพีรพงศ์นามสกุลสุลินสมบูรณ์อายุสามสิบสองปี
นะฮะ เป็นชาวบ้านหมู่สิบห้าตำบลสแก่ชำ
อำเภอเมืองบุรีลำบาดเจ็บถูกยิงไปสองจุดนะครับ
คือขากับเท้าชาวบ้านอยู่ตรงนั้นเห็นเหตุการณ์หมดนะฮะ

พี่ชายบอกว่าเฮ้ยเสียงปืนเขาว่าอย่างนี้พอ
พี่หันไปรถมันมาแล้วไงตั้มตั้มตั้มตั้มตั้มมาเลยอะ
สยองขวัญลาม่าเลย ก็เลยพากันวิ่งขึ้นข้างบน
แล้วก็ลอดช่องม่านดูว่ามันเป็นยังไง
นึกว่าตอนแรกนึกว่าเป็นวัยรุ่น ยิงกันปะทะกันมา เหมือนเหมือน
เหมือนในหนังเลยเหมือนในหนังเลยอืมเหมือนภาพเหตุการณ์ในหนัง
พวกพี่ก็กระโจนขึ้นไปเพราะว่ากลัวโดนลูกหลง
คนร้ายมีกระสุนตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ประมาณกี่นัด แล้วก็ตรงนี้แต่ว่าเยอะหลายนัด
แต่ว่าไม่เป็นไร โดนเข้าแต่ตรงขาที่อื่นไม่เข้า
แต่เห็นรอยเป็นจุดจ้ำตาเขาสวมพระสวมมาเอง
เหมือนกับเป็นของขลังอะอ่า ของขลัง
ตามร่างกายเนี่ยมันเป็นรอยแค่จุดจ้ำนะฮะ
เสียดายในคลิปเนี่ยมันไม่มีเสียงอืม
แต่ชาวบ้านบอกปะทะกันแบบโอ้โหยังกันในหนังสักห้านาทีได้
อย่างที่เล่าให้เราฟังเนี่ยคุณธนสุการนะครับ
นั่งกินเนื้อย่างอยู่หน้าบ้านอยู่กับครอบครัวห้าคน
ได้ยินเสียงปืนนี่วงแตกนะฮะ รีบหนีกันก่อนเข้าบ้านก่อน
บางคนขึ้นชั้นสองไปเลย ของขลังที่ชาวบ้านบอกเนี่ย
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูนะฮะก็หลังจากตำรวจจับผู้ต้องหาได้เนี่ยฮะ
เขาคล้องอยู่ที่คอลักษณะเหมือนกับตะกรุดที่ห่อผ้ายันสีแดงเอาไว้
มีสร้อยที่ห้อยพระอีกจำนวนนึง รอยจ้ำจ้ำที่หน้าอกเนี่ย
ที่ชาวบ้านที่เห็นบอกกระสุนมันเข้าตัวเลยนะ ค่ะ
แต่มันมีรอยจ้ำอยู่ห้ารอยจ้ำแดงเหมือนกับยิงไม่เข้า
เพราะว่าถ้าดูจากเสื้อเนี่ยมันมีมันมีรูกระสุนขาดอยู่
ตรงกับรอยจ้ำอืมอ่าทีแรกจะว่าเอ๊ะ
มันเป็นรอยอย่างอื่นรอยทั่วไปหรือเปล่า
นี่ฮะมันมีจุดที่เสื้อเนี่ยขาดเป็นรูกระสุน
แล้วก็มันตรงกับจุดอยู่ตรงลำตัวนะฮะ มีแค่ต้นขาซ้ายกับนิ้วโป้งเท้าขวา
จุดที่ยิงเขา อ่ามันก็น่าแปลกตรงนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ยึดปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกนะครับของคนร้ายนะครับ
มีรถของเจ้าหน้าที่ปกครอง ถูกกระสุนเนี่ยยิงกระจกหน้ารถแตกเสียหายด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ถนนสายประโคนชัยขาเข้าตัวเมืองบุรีรำใกล้กับปากทางเข้าอ่างเก็บน้ำ
ห้วยจราเข้มาก มีรถของเจ้าหน้าที่นะครับ ค่ะ
นี่มีรอยกระสุนตรงนี้นะฮะรถคนร้ายเนี่ยล้มไปแล้ววิ่งหนีแล้วไปยิงกันต่อ
นายถนนเมนไทยสงฆ์ประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองบุรีลำ
บอกว่าได้ข้อมูลมาว่ามีผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติดอยู่ในพื้นที่ก็เลยแกะรอย
ก็ไปพร้อมกับกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดนประมาณสิบนาย
จนไปเจอในบังหรือว่านายพีรพงศ์เนี่ย
กำลังนั่งอยู่ริมเขื่อนห้วยจราเข้มากก็แสดงตัวขอตรวจค้น
แต่ในบังกลับขี่รถหนีค่ะนี่ฮะมีภาพที่ตามคำบอกเล่าของท่านประหลัดนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ขับรถไล่ตามแล้วก็จังหวะที่หนีเนี่ย
ในบังเนี่ยชักปืนขึ้นมายิงใส่รถเจ้าหน้าที่ก็เลยเกิดการยิงประทะกันเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็ขับกระบะตามประกบนะพอรถจักรยานยนต์ของในบังเนี่ยล้ม
บังก็พยายามหนีอีกมีการยิงประทะกันอีก
อันนี้รอบสองแล้วจากที่ยิงตอนอยู่บนรถตรงนี้ยิงกันนานห้านาทีกว่านะฮะ
แล้วก็ตามที่ชาวบ้านบอกเห็นกระสุนมันเข้าหลายจุดเหลือเกินตามร่างกาย
แต่ว่ามันแค่จ้ำแต่เข้าขาเนี่ยสองนัด
ก็เลยไปไหนต่อไม่ได้ถูกจับ จากการปะทะกันเมื่อคืนนะครับ
ท่านผู้ชมครับร้านชำเนี่ยเสียหายเยอะนะฮะแถวนั้นนะครับ
มีกระสุนเจาะประตูถูกตู้เย็นด้วยโชคดีแม่ค้า ไม่โดนกระสุนนะฮะ
นี่ฮะจังหวัดตรงนี้นะครับซึ่งเธอบอกว่าโชคดีมากปิดร้านเร็ว
ปิดร้านได้ครู่เดียวเนี่ยเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวไปหมด
เบื้องต้นตัวในบังเนี่ยตรวจปัสสาวะพบว่าปัสสาวะสีม่วงนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของยาเสพติดแล้วก็ต่อสู้ขัดขืนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
ค่ะ ส่วนเรื่องจะค้าไม่ค้าอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวต้องขยายผลกันต่อไป นะคะ